บีย่างนะคะเป็นลูกเอกอัคร พ่อแม่พี่น้องยกมืออ่านสรุปพวนบ้านเสียงของเฮาเนาะค่ะนะ
คะ อ่า สำหรับคุณแม่ค่ะควรรับคุณแม่ต้อนเข้ามาลูกหลานไปมาบอน้องป้อนมาบอดู
ทันไหมทันไหม วันนี้ไม่ติด
แนวปลูกฝิ่นช่วงนี้ ย้ายแบบคือ